ยังออกมาเลยโอ้โหดูนะพี่น้อง โอ้โห นี่ดิขาหน่อยมัน
ทีมันก็ฟื้นแล้วเขาต้องเฝ้าออกจากนี่ นี่ไงเบิงเบิงเด้อมันบ่ตายบ่ตาย
ต้องทำงานแข่งกับเวลา

นี่ฮะที่นี่ฮะหมู่บ้านชัยมงคลตะบนโคกม่วงอำเภอโนนสั

ทั้งหมดทั้งมวลเขารวมตัวกันออกล่าต่อหลุมหรือต่อหัวเสือแถบใหญ่

เรียกแมงนอนเวร มัน นอนกลางวัน

มันหลับมันอยู่ไงไอ้ช่วงหลับนี่แหละฮะเขาก็จะเอา
บ้องแล้วก็เหมือนกับไปอุดรูมันแล้วก็มีการรมควัน
อารมณ์เหมือนทำให้มันสลบยาวๆไปเลย แล้วก็ขุดขุดขุดขุดขุด แม่
เอารังมันออกมา ทั้งรังทั้งตัวอ่อนที่อยู่ข้างในขายได้หมดนะฮะ อุ้ยนี่ดูดิ
รังของมันเนี่ยเอาไปเผาเพื่อไล่ยุงได้
ส่วนไอ้ตัวข้างในโอ้โหคุณเอ้ยนั่นคือทรัพย์สินมูลค่าชั้นดี
ตัวอ่อนต่อเหรอ นั่นแหละฮะตัวอ่อนมันเอาไปประกอบอาหารได้หมด
ทั้งแกงทอดหมกดีจริงนี่คือวิถีวิถีของชาวบ้านเขา
เอามาให้ดูกันแบบนี้นะครับขอขอบคุณคลิปนี้นะฮะ

แปลงฟันเปล่า อีกรอบอีกรอบไหม
รอบเดียวจะเป็นลม ตอบไปแล้วนะคะตอบไปแล้วแล้วก็